คุณผู้ชมครับมาดูคุณป้าท่านหนึ่ง
บอกว่าโอ้โหขยันมากนะครับ
แม้ว่าจะป่วยแม้ว่าจะร่างกายไม่พร้อม
แต่ว่าคุณป้าออกมาขายของเอง
เชื่อไหมขายของเองตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
ไปจนถึงตีสามของทุกวัน

แต่คุณป้าบอกว่าที่ทำแบบนี้
เพราะจะได้เจอผู้คนไม่ต้องนั่งเหงาอยู่บ้านคนเดียว
แล้วก็มีลูกค้าแวะเวียนมาคุยด้วยเสมอเลย
นี่คือคุณป้าล้วนสินชัยนะครับ
วัยหกสิบสองปีท่านเป็นชาวจังหวัดชัยนาธ

กำลังขายข้าวโพดต้มผักและผลไม้ต่าง
ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งสู้ชีวิต
ไม่คิดย่อท้อต่อร่างกายที่ไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่
คือท่านพิการขาทั้งข้างขวานะครับ
เพราะเมื่อสิบปีที่แล้วป่วยเป็นอมพลึก
ขาข้างขวาเกร็งหดทำให้ขาไม่เท่ากัน

ประกอบกับมีอาการปวดที่ต้องเผชิญอยู่ทุกวัน
แล้วก็ต้องทานยารักษาไปตามอาการ
ในแต่ละวันนะครับก็จะตอนห้าโมงถึงหกโมงเย็นเนี่ย
จะเริ่มแล้วออกมาขายของที่ข้างร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

โดยการปั่นจักรยานสามล้อคู่ใจมาจากบ้าน

ประมาณ สี่ถึงห้า กิโล
ไกลเหมือนกันนะ สี่ถึงห้า กิโลเมตรไกลนะ ไกลค่ะ
ใช้เวลาในการปั่นจักรยานสามล้อคู่ใจมาหนึ่งชั่วโมง
ก่อนจะเริ่มตั้งร้านในแต่ละวันจะขายของได้
ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทเอาสินะเป็นรายได้เป็นรายได้ที่ดีนะครับ
แล้วก็จะขายตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปจนถึงตีสามของอีกวัน
เนื่องจากเป็นเวลาที่ไม่มีร้านไหนเปิดขาย
จึงทำให้มีรายได้นะครับ
โดยคุณป้าล้วนบอกว่าทุกวันนี้อาศัยอยู่คนเดียว
ไม่เคยย่อท้อแล้วก็ต่อสู้ชีวิตมาโดยตลอด

จึงกลายเป็นคุณป้าล้วนที่สามารถที่จะทำงานได้อย่างทุกวันนี้นะครับ

ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแวะอุดหนุนหน่อย ครับ อืม
ที่เรานำมาเสนอเพราะว่าไม่อยากให้คนในสังคมท้อใจ
เกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามดูอย่างคุณป้าล้วนยังสู้ชีวิตได้เลย
มากแม้ว่าตัวเองจะป่วยด้วยนะนะคะ